สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ติดตามข่าว
เรื่องของสสในพรรคก้าวไกล เรื่องสสสองคน ที่ถูกกล่าวหาว่าทำความผิด
ถูกขับออกจากพัก แล้วทำไมยังเป็นสอสออยู่ได้
ทำไมไม่พ้นจากการเป็นสส แล้วยิ่งงงหนักเข้าไปอีก
ที่บอกว่า ถ้าจะให้พ้น สมาชิกภาพการเป็นสส
สสที่ถูกกล่าวหาจะต้องลาออกจากพรรคเอง
เอ้า ถ้าเป็นอย่างนี้ใครเขาจะยอมลาออกล่ะครับ
เพราะว่าลาออกไปก็พ้นจากการเป็นสอสอ
แต่ว่าเมื่อให้เขาขับออกก็ยังเป็นสอสอต่อไปได้
เพียงแต่ว่าต้องไปหาพักใหม่สังกัดภายในสามสิบวัน
ซึ่งที่ผ่านมาก็หาพักสังกัดได้ทั้งนั้น
ถามว่าทำไมมันจึงเป็นพิลึกกึกกือแบบนี้

เพราะว่าเป็นบทบัญญัติที่รัฐมนูลฉบับปี หกสิบ
ปีที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยเขียนเอาไว้ครับ

ใครที่ลาออก ใครที่ถูกขับออกจากพรรค

อยู่ได้แต่การเป็นสมาชิกยังอยู่
อันนี้มันต่างกับรัฐมนูลปีสี่สิบปี
ห้าสิบ เท้าความไปให้ฟัง ว่ารัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ย
พักจะตั้งกรรมการสอบ
แล้วถ้าสอบว่าผิดจริง
ฝ่าฝืนมติภักดิ์หรือทำผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้
พักก็จะขับออกจาก จากพัก
พอพรรคถูกขับออกจากพรรค ความเป็นสสก็สิ้นสุดสภาพ
แปลว่าเป็นสสก็ไม่ได้ พรรคไหนรับไว้ก็ไม่ได้
อันนี้เป็นบทลงโทษ แต่พอมาเป็นรัฐมนูล ปี
ห้าสิบ เอามาปีรัฐธรรมนูญปีหกสิบ มันเขียนกลับหัวกลับหางกันครับ
คือของปีสี่ศูนย์ ห้าศูนย์เนี่ยเขาต้องการให้พรรคเป็นสถาบันการเมือง
มีความเข้มแข็ง สมาชิกพรรคจะต้องอยู่กับมติพรรค
ต้องทำตามมติภักดิ์ ไม่ใช่ใครนึกจะโหวตอะไรก็ได้
ใครจะทำอะไรก็ได้ขับออกก็ยังเป็นสสได้
แต่รัฐมนูลปีหกศูนย์เนี่ย เขาเขียนให้สสที่ถูกขับออกจากพรรคเนี่ย
ยังเป็นสอสออยู่ได้ จนกว่าจะหาพักใหม่สังกัดได้
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ แต่ถ้าจะให้สสคนนั้น
พ้นจากการเป็นสส ก็ให้สสคนนั้นลาออก จากพรรคเสีย
เออ แล้วใครมันจะยอมลาออก ลาออกให้ตัวเองพ้นจากสส
นี่มันเป็นความพิลึกกึกกือของรัฐมนูลฉบับ
ที่เราใช้อยู่ ผมเคยถามกรรมธิการร่างรัฐมนูล
บางคน ว่า ทำไมร่างออกมาเป็นแบบนี้ล่ะ มันประหลาด
คำอธิบายของกรรมาธิการร่างรัฐมนูลเขาอธิบายว่าในอดีตเนี่ย
พรรคใหญ่บางพรรคอ้าวเขายกตัวอย่างเลย
พรรคเพื่อไทยไทยรักไทยในอดีต โอ้โหมีสสเข้ามาเยอะ
พรรค มีอำนาจมาก เขาบอกว่า ผู้บริหารพรรคหรือเจ้าของพรรค
มองเห็นสอสอเสมือนพนักงานบริษัท จะสั่งการยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้น
จะให้ลงมติ เห็นด้วยกับ กับกฎหมายฉบับไหน
ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายฉบับไหน ก็สั่งได้สสต้องปฏิบัติตาม
เพราะถ้าไม่ปฏิบัติตาม ถูกขับออกจากพัก
เป็นสอสอไม่ได้ ความเป็นสอสอก็สิ้นสุดลง
นี่ กรรมธิการร่างรัฐมนูลเขาบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ต้องให้สิทธิ์สอสอ ให้สิทธิ์สอสอเป็นเอกสิทธิ์
ที่จะโหวตเรื่องนั้นเรื่องนี้ ตามที่ควรจะเป็น
มติภักดิ์มาบังคับไม่ได้ เป็นเอกสิทธิ์ของสส
อีกทั้งสอสอเนี่ย ประชาชนเลือกมานะ
สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น เลือกมา
ประชาชนย่อมจะมีสิทธิ์ ที่ว่าคนที่เขาเลือกมาเนี่ย
เอ๊ะ ถ้าไม่ได้ทำผิดอะไรมากทำไม พัก
ไปขับพ้นไปจากสสทั้งทั้งที่ประชาชนเลือกมา
นี่แหละครับ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้
การเขียนรัฐมนูลฉบับปีหกศูนย์จึงเขียนออกมาว่า
ถ้าถูกขับออกจากพักจะด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่
จะด้วยไม่โหวตสวนจะด้วยโหวตสวนมติภักดิ์
ไม่โหวตตามมติภักดิ์หรือแม้กระทั่งเรื่องอื่น
เหมือนที่สองสสสนี้เจออยู่ ถึงถูกขับออก
ก็เป็นสอสอต่อไปได้ เว้นแต่ลาออกเมื่อไหร่
ผมถึงบอกว่าแล้วใครมันจะลาออก
นี่คือตอบคำถามว่า มันทำไมถึงเป็นอย่างนี้
แล้วปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากรัฐมนูลปีหกศูนย์เนี่ย
เราได้เห็นตัวอย่างมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่า
มันเกิดปรากฏการณ์แปลกๆปรากฏการณ์แรกจำได้ไหมครับ
เกิดขึ้นในพักพลังประชารัฐ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับสสบางคน
เขาไม่อยากอยู่กับพรรคพลังประชารัฐต่อ เขาไม่อยากยกมืออยู่ยกมือ
ให้พลเอกประยุทธ์ เพราะว่า พรรคพลังประชารัฐสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
เขาก็อยากลาออกไปอยู่พักอื่นแต่ถ้าลาออก
เขาก็ต้องพ้นหน้าที่กันหมดการเป็นสอสอ
เขาก็วิงวอนร้องขอให้พักพลังประชารัฐช่วยขับพวกเขาออกทีเถอะ
สิบกว่าคนนั่นน่ะ พรรคพลังประชารัฐก็ดีใจหายครับ
ลงมติขับสิบกว่าคนออกจากพรรคเพื่อไปอยู่พรรคอื่น
แต่ยังเป็นสอสอต่อ มันประหลาดไหมล่ะครับ
อ้าวปรากฏการณ์ที่สอง ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลไง
ปรากฏการณ์ที่ว่า พักก้าวไกลเนี่ย
เขาอยากจะได้ทั้งเป็นผู้นำพรรค และก็อยากจะให้ สสปฏิพัฒน์
สันติพาดาเป็นรองประธานพรรคอยู่ต่อ เขาก็ เขาก็ลงมติ
เขาก็ลงมติ ให้คุณพาดาให้คุณ ปฏิพัฒน์
พ้นจากการ เป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกล ก็เท่ากับขับออก

ขับออก แล้วก็ไปสังกัดพักใหม่
เพื่ออะไรครับ เพื่อให้สอสอปฏิพัฒน์
ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาได้ก่อน แล้วเพื่อให้ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
ได้เป็นผู้นำพรรคฝ่ายค้านต่อ ได้เป็นผู้นำพรรคฝ่ายค้าน
ก็เพราะรัฐมนูลเขียนว่า ผู้นำฝ่ายค้านนั้นเนี่ย

ที่ไม่มีสอสอหรือสมาชิกพักมีตำแหน่งอยู่ในรัฐบาล
หรือมีตำแหน่งเป็นรองประธานสภา
เอ้า ก็คุณปฏิพัฒน์มีตำแหน่งเป็นรองประธานสภา
คุณชัยธวัฒน์ก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้
ก็ถึงใช้ทางออกโดยวิธีการอย่างที่ว่า
อาศัยช่องทางของรัฐมนูลฉบับใหม่นี่แหละ
สุดท้ายขึ้นมา คุณชัยธวัฒน์ก็เป็นผู้นำพรรคฝ่ายค้านได้
คุณปฏิพัฒน์ก็เป็นรองประธานสอต่อไปได้

อาศัยช่องว่างของรัฐมนูลฉบับปีสี่สิบ
ผมถึงบอกว่ารัฐมนูลฉบับปีหกศูนย์เนี่ยมันพิลึก
มันเป็นรัฐมนูลที่พิลึกกึกกือ
แล้วก่อนหน้านี้เขาก็รู้ใช่ไหมครับ
ว่าที่มันวุ่นวายกันมากในการเลือกนายก
ก็รัฐมนูลปีหกศูนย์นี่แหละ
ที่ไปเขียนบทเฉพาะการให้
สวที่มาจากการเลือกตั้งจากการแต่งตั้ง
มีสิทธิ์ร่วมโหวต นายกรัฐมนตรีได้

คุณพิธาถึงไม่ได้เป็นนายกไง
ฉะนั้นตอนนี้เขากำลังจะ

ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่ง

สุดท้ายเรื่องในพักเก้าไกล
คือผมคิดว่าคราวนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญ
ว่าต่อไปนี้ คำว่าคุกคามทางเพศเนี่ย
มันมีความหมายกว้างมาก
การพูดจาการแสดงท่าทีอะไรที่
เข้าข่ายคุกคามทางเพศ

เรื่องแบบนี้บางคนบอกเป็นเรื่องเล็ก

แล้วไม่เฉพาะในพักการเมืองนะครับ
ถ้าคำกำจัดความ คุกคามทางเพศ

ข้าราชการ ที่ผ่านมามีเยอะแล้ว

ระหว่างหัวหน้างานกับเลขา

มันเปลี่ยนสังคมเปลี่ยน

อย่าให้ปลาตายน้ำตื้นครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ